อันนี้เป็นสิ่งที่ทางคนขายก๋วยเตี๋ยวอยากจะถามลูกค้ารายนี้นะครับ
เพราะว่าลูกค้ารายนี้ก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็จะให้เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับ
ปรากฏว่าตัวคนขายก๋วยเตี๋ยวเอง
เขาก็พยายามที่จะทำตามที่ลูกค้าสั่งแล้ว
แต่ท้ายที่สุดลูกค้าไม่พอใจ
โวยวายมาแบบว่าสั่งอย่างแต่ทำไมได้อีกอย่าง
จากนั้นก็ปลาถุงก๋วยเตี๋ยวใส่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวทันที
คุณผู้ชมครับมันมีคลิปเหตุการณ์
ซึ่งคนขายก๋วยเตี๋ยวเขาถ่ายคลิปไว้
แล้วเขาก็อยากจะถามว่าพี่ไปโมโหอะไรมา
พี่ครับพี่ทำอย่างนี้นะพี่ทิ้งนะ ผมสั่งอย่างได้อย่างสองทีสามทีแล้ว สั่งอย่างได้อย่างอะไร สั่งอย่างนะ ก็สั่งว่า
คืออะไร อ่าได้อ่าได้ไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องมาซื้อ ได้ไม่เป็นไร ทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้ก็ไม่รู้
คือได้อย่างนี้ไง อย่างได้อย่างไง คืออะไรอะ อย่างได้อย่างอะไร
ก็ทำให้ทำให้เหมือนเดิมไงทำ

ไม่ต้องซื้อไง เอ้าทำไม ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย

เออ แล้วทำอย่างนี้มันหมายความว่าไง

ที่ถูกพูดถึงสนั่นโลกโซเชียลเลย
ใช่แต่ว่านี่โชคดีนะที่ที่อย่างน้อยมีผู้หญิงที่มากับเสื้อเหลือง
ผู้ชายเสื้อเหลืองพยายามดึงพยายามห้ามทับ
ภรรยาเขาคอยห้ามสามีไว้นะครับ

ชาวเน็ตเขาแชร์พฤติกรรมของลูกค้านุ่มใหญ่รายหนึ่งนะครับ

ซึ่งการซื้อขายในครั้งนี้ไม่ราบรื่น
เพราะผู้ชายเกิดอารมณ์โมโหขึ้น
เฟซบุ๊คชื่อหัวร้อนได้โพสต์คลิปพร้อมบรรยาย

พี่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองได้เข้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งพ่อค้าเองก็ได้จดออเดอร์นะครับ
ตัวคนซื้อเองก็จดออเดอร์ส่งให้พ่อค้า
ทางร้านก็ทำให้ตามบินเลยนะ
พอใกล้จะเสร็จปรากฏว่าลูกค้าขอเพิ่มหมูสับทันไหม
ทางร้านก็โอเคใส่ให้
แล้วก็มัดถุงเรียบร้อยก็ยื่นให้
พี่ผู้ชายลูกค้าก็พูดออกมาบอกว่า
ผมจะปรุงเลยนะด้วยเสียงดังอารมณ์ที่ไม่พอใจ
ทางร้านก็บอกเมื่อกี้ก็จะมัดถุงไปรอบนึงแล้ว
แล้วมาเพิ่มใส่หมูสับโอเคไม่เป็นไร
ถุงไปอีกรอบนึงแล้วจะมาปรุงก็ไม่เป็นไร

พี่ผู้ชายก็กระชากถุงไปแล้วก็พูดว่า
สั่งอีกอย่างทำอีกอย่างหลายรอบแล้วนะแบบนี้
พอพี่เขาปรุงเสร็จเขาไม่ได้ให้เรากลับมามัดถุงนะ

เขาโยนใส่ โยนใส่พ่อค้าเลยนะครับ
แต่พอดีไม่โดนเราแถมโยนเงินให้เราอีกหกสิบบาท

ทางเราเองคือพ่อค้าก็ก้มเก็บแต่ก็คืนเงินให้ไปนะ
แล้วก็เป็นการถกเถียงกันนี่แหละว่า
เราก็ทำตามที่คุณออเดอร์มา

แล้วนี่มาโยนใส่หน้าร้านแบบนี้มันเลอะเทอะก็ต้องมาเก็บกวาดอีก
ตัวพ่อค้าเขาก็เริ่มไม่ยอมเหมือนกันนะคุณ
คือเอาจริงทางพ่อค้าเขาก็งงเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาก็คงมั่นใจว่าเขาทำตามสั่ง

บอกเขางงใจกับพี่เขาจริงนะครับ
เพราะว่าตอนที่สั่งคือสั่งเส้นใหญ่เย็นตะโฟแห้ง

แต่ตอนหลังมาเพิ่มหมูสับก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็เพิ่มได้
แต่พ่อค้ายืนยันบอกผมก็ทำตามออเดอร์ของคุณ
ผมจะไปทำอย่างอื่นได้ยังไง
แล้วคุณจะมาว่าผมว่าสั่งอย่างได้อย่างได้ยังไง
เพราะว่าในโลกออนไลน์นี่คือมีภาพกระดาษ
ที่ผู้ชายเสื้อเหลืองเขียนออเดอร์ไว้ด้วยนะ

ใช่ครับเส้นใหญ่เย็นตะโฟแห้ง
ต้มยำลูกชิ้นกุ้งปลาเส้นเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้มีหมูสับนะก็มาขอเพิ่มทีหลังอะไรนะครับ

โอ้โหคนมาแสดงความคิดความเห็นเยอะเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็สงสารใครรู้ไหม
สงสารภรรยาของพี่เสื้อเหลืองคนนี้

ใช่แล้วก็อยากจะดึงตัวสามีกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วท้ายที่สุดกลับบ้านไป
ก็ไม่มีข้าวกินไม่มีก๋วยเตี๋ยวกินอีกนะคุณ
ไปซื้อร้านอื่นก็เหมือนจะซื้อไม่ได้อีกนะ

ผู้ชายเสื้อเหลืองนี้เขามีอาการมืนเมาหรือเปล่า

แล้วก็หลายคนก็สงสารเมียเขานะครับ

ก็เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ

บางทีเขียนแล้วกลัวได้ไม่ตรงยืนเลย
ยืนรอดูเลย ใช่ ว่าทำได้แบบนั้นหรือเปล่านะคะ ยืนรอดูเหรอ